ด้านหลังดูสิทำไมอะ ทนายเปี๊ยกทนายอนันต์ชัยทนายกระดูกเหล็กอืม
กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนม
มาเป็นสิบสิบปี มันมีเรื่องมีประเด็นอะไรกัน
คืออย่างนี้วัดพระธาตุพนมเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่เราจะผลักดัน
และเสนอให้ทางยูเนสโก้พิจารณาให้เป็นมรดกโลก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นแบบนั้น
หน้าวัดเองก็ต้องมีการจัดระเบียบให้มันเรียบร้อย
ไม่ได้จะมีแผงขายอะไรมาตั้งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
แล้วทีนี้ฝั่งพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่พอใจ
ไม่พอใจเดือดอยู่หน้าวัดแบบนี้

ใช่เดือดจริงโวยวายอยู่หน้าวัดอะที่แรกเห็นตอนมาประท้วงหน้าวัด
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับพระที่ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า

สรุปอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพระในวัดนะคะ
แต่ไอ้ที่เป็นประเด็นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่พอใจ
หลังจากที่กรรมการวัดน่ะมติของกรรมการวัดออกมาจะให้จัดระเบียบใช่ไหม
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับทนายทนายอนัญชัยอะ
ก็ทนายอานัญชัยเนี่ยเป็นวัยยาวัชกร
ก็ง่ายคือเป็นคนดูแลผลประโยชน์ดูแลทุกอย่างของวัดนี้ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องมาคุยต้องมาเคลียร์กับแม่ค้าเพราะว่าอะไร
ทนายอนัญชัยก็คือเรื่องข้อกฎหมายอันนี้มันแน่ชัดอยู่แล้วคุณผู้ชม
นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหน้าวัดพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมนะคะ
เมื่อวานนี้นะเป็นเป็นภาพความวุ่นวายแบบนี้เพราะว่าอย่างที่พี่เบิร์ตบอกนะ
มติกรรมการวัดเนี่ยเขาจะผลักดันให้วัดเข้าสู่เรื่องของมรดกโลก

แล้วทีนี้การค้าขายหน้าวัดมันก็ต้องเป็นระเบียบด้วยใช่ไหมล่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเมื่อกี้เห็นเขามาตั้งอะไรบ้างนะ

ทำมาเป็นสิบสิบปีจู่จะไม่ให้พวกฉันขายแล้วพวกฉันจะเอาที่ไหนกิน
คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าพอพ่อค้าแม่ค้าเดือดกลับมาแบบนี้
ทนายอนัญชัยขีดเส้นตายไว้ว่ายังไงค่ะ
ผมให้เวลาสิบนาที ให้ท่านขนของออกไป
ผมให้เวลาท่านสิบนาที ท่านขนของออกไปนะครับ
เพราะว่าท่านกำลังบุกรุกที่สาธารณะ
บุกรุกที่วัดครับ
ผมแจ้งความดำเนินคดีหมดแล้ว
ตำรวจดำเนินการด้วยนะครับ
ตำรวจช่วยดำเนินการ
ไม่ให้มีการขายของรวมถึงข้างๆด้วยนะครับ
ผมให้เวลาสิบนาที นะครับผมไม่

แม่ค้าพวกนี้ ดูไว้เป็นตัวอย่าง

มอบโจด้าก
เมื่อกี้ตอนน้ำแข็งโยนไปให้ฟังเสียงทนายเปียกพี่เปียก ผมก็นึกว่าให้เวลา สองสามวันหนึ่งสัปดาห์ที่ไหนได้ ให้สิบนาทีครับ คุณผู้ชม โอ้โห คือเด็ดขาดเลยแหละ สิบนาที ให้ออกทันทีอะ โอ้โห ครับ
เออ คุณผู้ชมแล้วดูสิดูสิ่งที่แม่ค้าตอบกลับมาแบบนี้ ไม่จบแน่นอนอะเรื่องนี้ เพราะว่าดูยังไงแม่ค้าก็ไม่ยอมตะโกนใส่กันจนเสียงแหบแล้วค่ะ ทีนี้ต่อให้ทนายเปี๊ยกจะพูดถึงเรื่องดำเนินคดีแม่ค้าก็โบกมือส่ายหัวท่าเดียวเลยนะ แล้วเรื่องนี้สรุปจะยังไงอะจะต้องดำเนินคดีเลยเหรอ?
คืออยากรู้ว่าถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติให้พ่อค้าแม่ค้าไปในทันทีเนี่ย แล้วให้เขาไปอยู่ไหน อ้อ
ก็วัดเขาจัดสรรที่ให้ไง เขาจัดสรรที่ให้เขามีที่ให้พ่อค้าแม่ค้ากลุ่มเนี้ยได้ไปขายของชั่วคราว อันนี้ดู
แล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมท้ายที่สุดพ่อค้าแม่ค้ายอมถอย
ไม่ต้องมาขายหน้าวัดแล้วนะ มาขายตรงนี้แทนละกัน ครับ
ด้วย ก็ไปคุยด้วยเหตุผลล่ะ คือ อย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังผมเนี่ย
เคยไปนะคือเขาจะมีที่ที่จัดไว้ให้อย่างเป็นระเบียบดอม
ใช่ ซึ่งก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่ที่เขาไปทำแบบเป็นระเบียบ มีนะ
แต่มันก็ไม่อยู่ใกล้ทางเข้าไง ดอมเข้าใจที่คือห่างวัดมาหน่อยอะ
พี่อธิบายไหม เข้าใจว่าตรงที่ว่าถ้าเกิดคนมาที่วัดอะ
ซื้อดอกไม้หน้าวัด เดินเข้าไปในวัดได้เลยไง อ่า
พี่เบิร์ตมันสะดวกมันง่าย แต่ก็จะมีบางกลุ่มก็คิดว่า
ตรงนี้ดีกว่า และแบบที่น้ำแข็งว่าสะดวกทั้งคนขายและ อืม
สะดวกทั้งคนซื้อ อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น ใช่ แต่แต่
ท้ายที่สุดแล้วนี่นี่ มามีแบบยกนิ้วโป้งเยี่ยมเยี่ยมให้ต่อหน้า
ทนายอนัญชัยตอนท้ายแบบนี้เหรอคะ อันนี้ไม่รู้
เมื่อกี้ยกนิ้วโป้งว่าไงนะ ยกนิ้วโป้งใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขา
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนานะ
ว่าจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่ออกมาประท้วงแบบนี้
คือไม่พอใจเพราะว่าพื้นที่ที่จัดสรรมันอยู่ห่างจากวัด
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมยอดขายไม่ดี
เลยอยากได้ที่ที่ขายของดีแค่นั้นเองนะคะ